คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ
จบงานแล้วปิดจ๊อปได้ดิวฉลองกันหน่อยไว้เพื่อนเอ้ย

กินข้าวกันไปเนี่ยชุดใหญ่เลยบอกเลยว่ากินข้าวไม่อร่อย
งานนี้ช็อตฟิลโดนรวบยกแก๊งค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่พันธ์ตำรวจโทกล้องพบโพแสนค่ะ
ผู้บังคับกองร้อยต่อชดสี่สองหกกระบี่
นำกำลังบุกเข้าจับตัวนายพงสุริยารักษายศอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
และนายอภิพบคงชนะอายุสามสิบสามปี
รวมไปถึงนายสัญญาทองคำอายุสามสิบเจ็ดปีเนี่ยคุณเห็นไหม
คาวงข้าวเลยอะกำลังกินอาหารกันอร่อย
อยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งบนถนนหลวงพ่อนะคะ
ในเขตเทศบาลเมืองกระบี่
คนนี้เขานำยาบ้าจำนวนสองหมื่นเมตรนะคุณผู้ชม
ไปส่งลูกค้าทิ้งไว้ข้างทางเนียนเลย
ริมถนนห้วยยูงกระบี่น้อยค่ะ
ที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบีเนี่ย
ตามภาพเลยเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปเก็บมาได้นะครับ
คนยอมรับสารภาพว่านำยาบ้าไปทิ้งไว้จริง

นอกจากนี้ก็ยังรับด้วยว่าก่อนหน้านี้
เอายาบ้าไปส่งที่วังวิเศษจังหวัดตรังมาแล้วด้วย
ให้กับนายวิพากษงทองอายุสี่สิบสี่ปีเอาโยนไปทางนู้นอีก
แล้วก็นางสุรีนุษย์เรียบร้อยอายุยี่สิบสี่ปี

ตำรวจตามไปจับได้ทั้งสองผัวเมียเลยนะฮะ

คู่นี้โดนไปยาบ้าอีกหนึ่งหมื่นเมตรค่ะ
แล้วก็ยึดรถกระบะสี่คันโทรศัพท์มือถือเจ็ดเครื่อง
รวมแล้วเนี่ยมูลค่ากว่าสองล้านบาทเลยค่ะ

นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีข้อหา
ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนะฮะ
ส่วนอีกรายไปต่อค่ะโอ้ยสพเมืองกระบีช่วงนี้
คึกมากเลยจับกลุ่มตัวนางไรนูนบุตรเหม
ปีแล้วค่ะคนนี้มาพร้อมของกลางยาบ้าเนี่ย
เรียงเป็นเม็ดมาเลย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เม็ดค่ะ
อยู่ที่ริมถนนซอยรอยไทยนะคะ

เขากำลังนำยาบ้าใส่ถุงพลาสติกพอดี

ก็เลยโดนเลยค่ะตำรวจลาดตะเวนผ่านมาพอดี
ดูทรงแล้วแหมมีพิรุษนะเจ๊
ก็เลยเข้าตรวจสอบจนพบยาบ้าค่ะ
สอบสวนทราบว่าจริงแล้วเขามีอาชีพเป็นแม่ค้านะ

แต่ว่าช่วงหลังมาเห็นบอกว่าขายของไม่ดีค่ะ
มีคนบอกว่ารับจ๊อปเสริมเปล่า

รับมาครั้งละ สองพัน เมตร ราคา สองหมื่นห้าร้อย บาท

เขาบอกไปส่งต่อเนี่ยผู้ค้ารายย่อยไปเปิดที่ราคาสามหมื่นนะ
ตำรวจจับกลุ่มตัวนะฮะส่งพนักงานสอบสวนต่อไปนั่นเองค่ะ

โทษยาบ้าที่แบบว่ามีไว้ครอบครองเอาไว้จัดจำหน่ายเนี่ย

จำคุกเนี่ยสองถึงยี่สิบปีเลยทีเดียว

ที่จะบอกว่าตอนนี้พี่เขาอาจจะคิดแล้วแหละว่า
ฉันย้อนกลับไปขายข้าวแกงดีกว่า ได้กำลังน้อยหน่อยก็ยังดีเนาะ ถูก ต้อง
ลูกเรียนทั้งสองคน นะครับ นั่นน่ะดิ